คุณผู้ชมคุณผู้ชมไปต่อกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่กันบ้างนะคะ

หลายคนนะยังจำกันได้นะคะแล้วช่วงนี้ป้าแมวแกไม่ค่อยสบาย
หลายคนก็ฝากความเป็นห่วงผ่านบันเทิงไทยรัฐมานะคะ
สอบถามมาว่าอ้าวแล้วช่วงนี้ป้าแมวเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมพี่แจ๊กกะรีนไปอัปเดตให้เราได้ฟังกันนะคะ
นี่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
แมวนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ขาบวมโต
จนแทบเนี่ยเดินไม่ได้เลยเนื่องจากค่ะหัวเข่าเสื่อม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยป้าแมวได้บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าวิธีการรักษาคือต้องผ่าตัดค่ะ
แต่ว่าเนี่ยป้าเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเข้ารับการรักษาด้วยวิธีนี้นะ

หลายคนคงทราบนะคะเพราะผู้สูงวัยเนี่ย
ผ่านการผ่าตัดไปแล้วสุขภาพมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ
ล่าสุดค่ะเจอป้าแมวอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าตัวค่ะเดินทางมาเป็นกรรมการตัดสินงานประกวดร้องเพลง
ก็เลยต้องขออัปเดตถึงเรื่องนี้นะคะ
แมวค่ะบอกว่าตอนนี้ใช้วิธีการรักษาด้วยการฉีดพลาสมา
แล้วก็สแตมเซลค่ะซึ่งได้ทำการรักษามาสักพักหนึ่งแล้วแหละ
โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ก็จะเดินทางไปฉีดสเต็มเซลล์ค่ะอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งป้าเนี่ยก็หวังเลยนะหวังใจว่าจะกลับมาเดินได้ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้านะคะ

ขั้นตอนนี้ก็เป็นเป็นแผนไป

จะฉีดสเต็มเซลล์ค่ะอันนี้จะวิ่งได้แล้วค่ะ
หมายมั่นว่าคงคงจะไม่ต้องใช้ไม้เท้าต่อไปนะคะ

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าป้าแมวเนี่ย
หัวเขาป้าแมวเนี่ยเสื่อมมาก

แมวไม่ต้องห่วงไม่ต้องให้เดิน
นั่งพูดเพราะต้องการ character อย่างเดียว

สุขภาพแข็งแรงขึ้นโดยไวก็แล้วกันนะคะ

ตอนนี้ก็ดูแกสดใสขึ้นเยอะนะ
จากที่เราติดตามข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม